ยอมรับแล้วแหละว่าซิโนแวคสองเข็มเนี่ยไม่พอ
แล้วเราก็พูดเรื่องนี้มาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ

ผมก็คิดว่าการที่กรรมการแต่ละชุดยอมรับเนี่ย
ก็ต้องแปลว่าเขายอมรับความจริงว่า
ซิโนแวคสองเข็มเนี่ย ไม่พอ
อาจารย์พูดคำว่าซีโนแวคสองเข็มเนี่ยไม่พอภายในช่วงเวลาสักประมาณสิบวินาทีนะครับท่านประธานถัดไปครับ ผม
รุปนะครับท่านประธานจากหลักฐานที่หนึ่งหลักฐานที่สองหลักฐานที่สาม ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันสบคก็เห็นแล้วครับ
งั้นตอนนี้คงไม่มาพูดถึงเรื่อง booster dose การฉีดไข้อะไรต่างๆ
คือซีโนแวคสองเข็มเนี่ยไม่พอจริงๆ

จะต้องเกิดคำถามขึ้นมาครับว่า
แล้วคนที่ฉีดซิโนแวคไปเข็มหนึ่งอะ

จะดึงดันที่จะฉีดซิโนแวคเป็นเข็มที่สองให้เขาหรือเปล่า

จะดึงดันเอายาตัวนี้วัคซีนตัวนี้
ปักเข้าไปสู่แขนของประชาชน
ให้เขาเกิดความเสี่ยงต่ออาการแพ้
ให้เขาเกิดความเสี่ยงต่อผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์
ให้เขาเกิดความเสี่ยงความเจ็บป่วยโดยที่ไม่จำเป็น
ผิดจริยธรรมทางการแพทย์แน่นอนครับท่านประธานครับ

ผิดอาจจะผิดถึงอาญาขั้นฐานทำร้ายร่างกาย

ตรงนี้มันเลยเกิดเป็นคำถาม

เกิดเป็นคำถามวิจัยขึ้นมาครับท่านประธานว่า
จะทำยังไงจะเอาอะไรมาฉีดให้เขานะครับ

เมื่อสักครู่นี้คือที่มาของคำถามงานวิจัยนี้
งานวิจัยโดยศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทย์
เผยแพร่ไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา

ของคนที่ฉีดชิโนแวคสองเข็ม

การตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยเสมือนการตรวจจำนวนทหารท่านประธาน
คนเหมือนกันนะครับสอนให้ไปยิงเป้าแล้วเอาไปทดสอบว่ายิงผ่านไหม
แต่ความสามารถในการต่อต้านเชื้อจริงมันไม่เท่ากันครับ
งานของคณะแพทย์รามาคณะวิทย์มหิดลก็ตรวจแบบนี้
ออกมาซ้ายสุดครับท่านประธานครับเส้นสีแดงครับซิโนแวคครับเตี้ยครับ
เส้นกลางเห็นไหมครับเตี้ย เส้นเหลืองกับเส้นน้ำเงินครับ
คือแถวสองกับแถวสามจากด้านซ้ายเนี่ยดูเท่าๆกัน อันนี้คืออะไรฮะ
อันเนี้ยเห็นไหมฮะพอๆกับฉีดซิโนแวคสองเข็มอันแรกเลยนะครับ
สัปดาห์ไปแล้วนะครับหลังจากที่ฉีด
แต่อันอื่นเนี่ยเขาตรวจที่สองสัปดาห์หลังฉีดครับท่านประธานภูมิยังเยอะอยู่
เขาต้องเอาคนที่ไปฉีดจากเมืองนอกมาฉีดจากอเมริกามา
แล้วบินเข้ามาเมืองไทยเอามาตรวจเลยได้ไหมครับไม่ได้ครับโดนกับตัวอีกรอบนึงครับ
กว่าจะเข้างานวิจัยอะไรกว่าจะได้ตรวจกันก็ล่าช้ากันไป อันนี้เข้าใจถึงข้อจำกัดงานวิจัย
ก็บอกว่าเออแบบนี้ไม่พอไม่แนะนำนะครับ

ความสำคัญก็คือซิโนแวคกับซิโนฟาร์มเนี่ย
มันเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายเหมือนกัน

อันนี้ไม่เสียหายนะครับภาพขึ้นปรากฏอยู่ทั่วไป
ส่วนรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้องในตอนนี้ผมก็
จะบอกว่าท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
ไม่รู้เรื่องไม่ได้ครับท่านประธานครับอาจารย์ผมยืนอยู่นี่ฮะ
เบอร์สามจากทางซ้ายครับอาจารย์ประสิทธิ์ครับถัดมาอาจารย์อุดมครับ
อดีตคณะแพทย์ศิริราชผมเหมือนกันครับถัดมาอาจารย์ปิยะสกลครับ
เมื่อสักครู่ก็เป็นกรรมการที่อาจารย์ประสิทธิ์พูดถึงอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นอดีตคณะแพทย์ศิริราชผมเหมือนกันฮะอดีตคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
ศิริราชพยาบาลสามท่านเลยนะครับรายล้อมอยู่ท่านนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีด้วย
ประชุมร่วมกันครับ ท่านรู้ครับผมเชื่อครับว่า
อาจารย์ทุกท่านเนี่ยเขาทราบคุณหมอทุกคนก็ทราบข้อมูลเหล่านี้
และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าอาจารย์ของผมทั้งหลายเนี่ย
ได้พยายามบอกท่านแล้ว ท่านรู้แน่ๆท่านจะบอกท่านไม่รู้ไม่ได้
ถัดไปครับ อันนี้คือสไลด์ที่สำคัญแทบจะที่สุดเลยครับ
ท่านประธานครับ สบคเนี่ยนะครับ มีมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ
สั่งซื้อซิโนแวคเพิ่มอีกสิบสองล้านโดสเมื่อวันที่สิบหก
สิงหาคมครับท่านประธานครับ พอสั่งซื้อปุ๊บเนี่ย
ประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะท่านประธาน ก็เลยต้องออกมาชี้แจงในอีกสองวันถัดไป
คือวันที่สิบแปดสิงหาคมชี้แจงมาสองเหตุผลครับท่านประธานครับ
เหตุผลแรกครับบอกว่า เดือนนึงอะ ฉันต้องการที่จะได้วัคซีนประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส
แต่แอสตราเซเนกาเนี่ยส่งให้ฉันได้แค่ห้าล้านโดส
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องซื้อมาถมเพิ่มก็เลยขอซื้อซีโนแวคเนี่ยมาถมเพิ่ม
ส่วนเหตุผลข้อที่สองเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นซิโนแวคล่ะ
ก็เพราะว่าการฉีดซิโนแวคเข็มหนึ่งแล้วมาฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ย
มันได้ภูมิกันพอๆกับฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็ม แต่ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มแรกเนี่ย
มันเว้น แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ครับ สองถึงสาม เดือนว่ากันเถอะท่านประธาน
กว่าจะได้ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มหนึ่งเพราะฉะนั้นการฉีดแอสตราเซเนกาก่อน
แล้วฉีดซิโนแวคเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเดือนเดียวมันเร็วกว่าครับ
เขาอ้างอย่างนี้ครับท่านประธานครับ และภายหลังจากนั้นวันเดียวครับ
วันที่สิบเก้าศิริราชครับรีบประกาศเลยครับ
รีบประกาศผลการศึกษาเมื่อสักครู่นี้ออกมาเป็นสไลด์สี่แผ่นครับผ่านทาง Facebook ครับ
ข้อมูลตรงกันเป๊ะเลยนะครับข้อมูลที่อ้างวันที่สิบแปดเนี่ย
ตรงกับข้อมูลของศิริราชวันที่สิบเก้าเป๊ะเลยครับท่านประธานครับ
ทีนี้เราในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายจริงๆไม่ต้องนักกฎหมายก็ได้ครับท่านประธานครับ
ประชาชนที่ติดตามกันฟังดูอยู่ก็ต้องเอ๊ะไหมท่านประธาน
ว่าอ้าว หลักฐานยืนยันที่จะบอกว่า
เป็นเหตุผลของท่านว่าท่านซื้อเนี่ย มันออกวันที่สิบเก้า
แต่ การกระทำของท่านที่ท่านสั่งซื้อเนี่ยท่านซื้อวันที่สิบหก
ณวันที่สิบหกไม่มีข้อมูลของวันที่สิบเก้าณวันที่สิบหกมีข้อมูลแต่สามอันข้างบนที่ผมได้ไล่เรียงไป
ข้อมูลระดับโลกข้อมูลในประเทศไทยและก้าวสู่ระดับโลก
ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญคณะกรรมการต่างๆณวันที่สิบหกบอกว่าไม่ควรสั่งแล้ว
ข้อมูลโผล่มาวันที่สิบเก้ามาทีหลังครับท่านประธานความผิดสำเร็จไปแล้ว
และยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานครับ มีคำสั่งนะครับของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ให้ฉีดวัคซีนแบบไขว้เนี่ยฉีดสลับกันเนี่ยฮะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับท่านประธานครับ
ตอนนั้นท่านใช้ข้อมูลอะไรครับ ไม่มีข้อมูลอะไรใดๆเลยนะครับ
ข้อมูลที่จะบอกว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ ข้อมูลที่จะบอกว่ามันปลอดภัยครับ
แต่อันดับแรกต้องปลอดภัยก่อน ข้อมูลเรื่องการปลอดภัยเนี่ยนะครับ
เอาจริงจนบัดนี้เนี่ยในเรื่องของสูตรการฉีดไข้เนี่ยก็ยังไม่มี
ถัดไปครับ แล้วท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีเนี่ย
เอาสิ่งเหล่านี้ ไปออกเป็นนโยบายของรัฐใช้ข้อมูลจากสี่สไลด์
ไปออกนโยบายรัฐมีผลกระทบกับชีวิตของประชาชนเจ็ดสิบล้านคนครับท่านประธานครับ
ข้อมูลที่กลุ่มตัวอย่างหลักสิบ Standard Regimen หลักสูตรการฉีดแบบปกติ
เขาศึกษาคนเป็นหมื่นคนครับท่านประธานครับนี่หลักสิบ
ยังไม่ได้เผยแพร่ผ่านกระบวนการตรวจสอบยังไม่มีการ peer review

ยังไม่ได้ตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารทางวิชาการอย่างถูกต้อง
ท่านเอาสี่สไลด์นี้มาอ้างย้อนหลังในสิ่งที่ท่านได้กระทำไปแล้ว
ก่อนที่ข้อมูลนี้จะออกด้วยซ้ำ แบบนี้มันถูกต้องเหรอครับ
ถัดไปครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านประธานเพื่อนสมาชิก
แล้วก็ประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านคงตอบได้นะครับว่า
ผมคงไม่ต้องพูดซ้ำ ถัดไปครับ ผมพ่วงสองคำถามเลย
คำถามที่สองกับสาม ว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลักในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
แล้วรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ยังคงดึงดันที่จะสั่งซื้อวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพ

ขออนุญาตยกของอาจารย์ประสิทธิ์มาอีกนิดนึงนะครับ
อาจารย์บอกว่าเมื่อประมาณสามอาทิตย์ผ่านมาแล้ว
สำคัญยังไงฮะข้างล่างครับ
ท่านพูดไว้ที่วันที่สิบหกกรกฎาคมครับท่านประธานครับ

เรามี Delta Variant ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์ว่าจะขึ้นแน่ๆ
ขึ้นแน่ๆไม่มีลด

ข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
ผมยกกราฟเข้ามาเลยนะครับ
ปลายเดือนมิถุนายนคือช่องไหนครับ

สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยระบาดอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ

ระบาดเป็น สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ
มิถุนาถึงยี่สิบแปดมิถุนาสัปดาห์เดียวครับ

คือ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเดือนเมษาครับ

มันเป็นกราฟเส้นตรงที่ความชันคงที่แบบนี้ไหมครับ

จะกลายเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลักในประเทศไทย

อาจารย์ทั้งหลายที่ยืนอยู่รายล้อมรอบ

ผมไม่เชื่อว่าอาจารย์ผมจะไม่ทราบและไม่บอก

เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้หรือควรรู้แล้ว

สายพันธุเดลต้าจะกลายเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลัก
และณวันนั้นข้อมูลที่เกี่ยวกับ
วัคซีนชนิดเชื้อตายที่จะต่อกรกับสายพันธุ์เดลต้าก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นท่านสั่งซื้อวัคซีนชิโนแวค

ท่านซื้ออีกรอบหนึ่งคือ สิบหก สิงหาครับ

กราฟสุดท้ายเนี่ยวันสุดท้ายคือหกสิงหาครับ
สิงหานี่คือถัดจากแท่งสุดท้ายไปแล้วนะครับ
แท่งสุดท้ายนั่นระบาด เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเดลต้าครับท่านประธานครับ
สิงหานี่ไม่รู้จะปลาไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังครับ
ท่านยังคงซื้ออีกสิบสองล้านโดสครับ